ของเด็กไทยที่เขาโอ้โหมีความสามารถ

บางคนก็รำเก่งบางคนก็เล่นดนตรีเก่ง
ได้หมดความสามารถเด็กไทยของเรานี่เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย
ส่วนที่จะให้ดูเนี่ยโอ้โหเขาโด่งดังระดับโลกจริงเลยนะครับคุณผู้ชมครับ

นี่ไปแข่งที่ต่างประเทศเลยเหรอ

ไปติดตามในเฟซบุ๊คแฟนเพจที่มีชื่อว่า
เผยแพร่เรื่องนี้นะครับเรื่องของตัวแทนของประเทศไทยที่ไปแข่งขัน
นี่เลยเขาโพสต์เอาไว้ว่า

นี่ทีมนี้แหละครับชื่อเป็นทีมของเด็กไทยเลยใช่ไหมคะคุณ
ผมอยากให้ดูภาพวินาทีสำคัญที่เขาได้รับรางวัลแล้วก็ออกมาเต้น
โชว์ลีลาจนชนะใจกรรมการที่ต่างประเทศจริงเลยนี่
เดี๋ยวให้ดูกันหน่อยออกมาเต้น ออกมาเต้น
ไม่ใช่เพลงนี้นี่เพลงนี้ต่างหากเรา
ตัวเล็กๆอยู่เลยนะคะ นี่นี่นี่ ขวบเองเนี่ยคุณ Yeah, Spider-Man and Freeze. Break it down. Girl, I.
เป็นไง รู้ไหมน้องเขาเนี่ยอายุเนี่ยเท่าไหร่ เก่งมาก
วบคะคุณ โอ้โหอายุไม่มากเท่าไหร่นะครับ
อยู่ที่สักประมาณเจ็ดปีบ้างแล้วก็มีสิบสองปีเหมือนกันผสมผสม
ตั้งแต่ประมาณประถมถึงแบบป๒ป๓ถึงป๖
ก็อายุประมาณเนี้ย เจ็ด ถึงสิบ สองปี ใช่แล้วครับแล้วก็สามารถเอาชนะนะ ค่ะ ไม่ต่างกันเยอะ
โอ้โหแต่ว่านี่ทีมจากประเทศไทยเอาชนะได้เลย
ถูกต้องครับนี่โอ้โหเรียกได้ว่าเอาชนะแชมเปียนถึงทั้งสองทีมจากต่างประเทศ
โอ้โหสุดยอดไม่ธรรมดาเลยจริงค่ะ
ก็มีขึ้นตั้งแต่ในวันที่ หก สิงหาคมถึง สิบเอ็ด สิงหาคมตามเวลาท้องถิ่นที่ผ่านมา
คะแนนอันดับที่สิบสองจากห้าสิบทีมในรอบคัดเลือก
แล้วก็ไต่ขึ้นมาเป็นอันดับสามในรอบรองชนะเลิศ
จนสุดท้ายมาแข่งขันรอบชิงก็เป็นอันดับที่หนึ่ง
โอ้โหได้แชมป์กลับมาก็ขอแสดงความยินดี

เขาเรียกว่าบีบอยแล้วสิคล้ายบีบอยแต่เต้นประกอบประมาณนั้น
เดี๋ยวมีโอกาสนะกลับมาเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวจะพามาในรายการตลอดข่าวสุดสัปดาห์มาเต้นให้คุณผู้ชมได้ดู